เรื่องราวปัญหารักร้าวของกันและมารีรอบนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องรักร้าวรอบที่สามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแฟนคลับเริ่มใจคอไม่ดีแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวมารีก็แหม
ซ่อนรูปในไอจีสะเกลี้ยงเลยนะคะรวมไปถึงโพสต์สถานะด้วยว่าโสด
ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะสาวมารีก็มาออกงานอีเวนต์
แต่หน้าตาเธอเนี่ยสดใสมากไร้อาการกังวลใด
โดยมารีอยู่กับเพื่อนนักแสดงไม่ว่าจะเป็นน้องปรางอลิสา
แกงส้มธนทัศน์ซึ่งทุกคนก็ให้กำลังใจมารี
ชวนพูดคุยขายของพร้อมถ่ายรูปกับแฟนคลับอย่างสนุกสนาน
กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งของหนุ่มกันนพัฒน์เองต่างหาก
ยังเงียบอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดในโลกโซเชียลด้วย
งานนี้ก็ต้องรอดูแล้วว่าใครจะออกมาเปิดใจให้สื่อสัมภาษณ์ก่อนกันนะคะ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีปัญหา
ระหองระแหงกันจนตกเป็นข่าวมาแล้วสองครั้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่
ซ่อนหมดเลยคือไม่รู้ว่าซ่อนหรือว่าลบไงเจ้าตัวเท่านั้นที่จะรู้
คือมันหายไปอะ เออมันหายไป